โจรบุกเดี่ยวควงปืนแล้วก็ไปจี้ชิงทองสามสิบสี่เส้นน้ำหนักหกสิบแปดบาท
กลางห้างดังอำเภอปากช่องฮะท้ายที่สุดเจ้าของร้านใจเด็ดนะคุณนะ
คว้าปืนวิ่งไล่ตามมีการดวนปืนกับคนร้ายจนคนร้ายเนี่ยเจ็บแล้วก็ถูก จับได้ในที่สุดนะฮะ ค่ะ
สุดท้ายคนร้ายเสียชีวิตแล้วข่าวล่าสุดนะครับ

คว้าไปจากร้านทองนะฮะและท้ายที่สุดเขาวิ่งหนีออกจากหน้าห้างดังกลางอำเภอปากช่องตรงนี้นะฮะ
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเจ้าของร้านทองวิ่งตามไป
เจ้าของร้านทองวิ่งตามไปจนกระทั่งมีการยิงตอบโต้กันนะครับ
เพราะว่าคนร้ายเอาปืนมาด้วยปืนจริงนะคุณนะ
เจ้าของร้านทองก็คว้าปืนจริงยิงใส่คนร้ายเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมฮะ
หน้าห้างเลยสุดท้ายเนี่ยคนร้ายถูกยิงบริเวณหน้าท้องได้รับบาดเจ็บนะครับ
คนร้ายจอดรถเพราะไปต่อไม่ไหวลงไปนอนอยู่หน้าห้างสรรพสินค้า
ก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะตามรวบตัวได้ทัน
คุณผู้ชมฮะตำรวจสภ.ปากช่องนะฮะก็เข้าตามรวบตัวคนร้ายรายนี้
แล้วก็ตรวจค้นในตัวนะคุณในกระเป๋าสะพายพบปืนสั้นขนาดเก้ามอมอ
กระสุนปืนและระเบิดไป๊บอมอีกหนึ่งลูกด้วยรวมทั้งสร้อยคอทองคำจำนวนสามสิบสี่เส้น
น้ำหนักเส้นละสองบาทรวมหกสิบแปดบาทมูลค่าก็สองล้านกว่านะครับ
ว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยถูกยิงสวนได้รับบาดเจ็บก็มีความพยายามในการแจ้งให้เจ้าหน้าที่
กู้ภัยฉุกเฉินอะไรเข้ามาเนี่ยนะฮะและในขณะนั้นเองตำรวจเนี่ย
ก็นี่ตรวจสอบตรวจสอบทรัพย์สินคือทองที่ไปขโมยมา
ระหว่างนั้นคนร้ายเริ่มร้องโอดโอย

แล้วก็ถูกยิงที่หลังมีเลือดไหล
คนร้ายคือนายประกิจเขียวเสนอายุ สามสิบห้า ปี

แล้วก็ค้นทองแล้วตัวเขาก็ได้รับบาดเจ็บ

นะฮะ เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นอย่าอย่าหลับ

ถุงมือในรถ ถุงมือ ไปดูได้ไป
กู้ภัยมาให้ยาดมหน่อย นี่ฮะ
คุณผู้ชมฮะจังหวะตรงนี้เป็นจังหวะที่
คนดูข่าววิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะ

ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันนะฮะว่าคนร้ายบาดเจ็บถึงขนาดถูกยิงเนี่ย

หรือเป็นช่วงจังหวะที่กำลังรอกู้ภัยรออะไรหรือเปล่า

ทางด้านของเจ้าของร้านทองก็คือนายวีรวัตรอาศัยธรรม
อายุสามสิบแปดปีก็เล่าให้ฟังบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย

และกำลังเก็บทองใส่ตู้นิรภัย
มีพนักงานหญิงสามคนยืนอยู่หน้าร้าน
คนร้ายเดินเข้ามาคุณและอย่างที่เห็นในวงจรปิดเลยนะ
เดินมาเท้าตู้นะฮะเอาแขนทั้งสองข้างเท้าบนตู้
แล้วก็เอาปืนออกมาแบบเงียบนะครับ
หยิบปืนออกมาขู่บังคับให้พนักงานหยิบถาดทองคำให้
ก่อนจะกวาดทองคำไปใส่กระเป๋าเดินออกไปจากห้าง
และพยายามชิงรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านเพื่อใช้หลบหนี
แต่ว่าตัวนายวีรธรรมเจ้าของร้านทองเนี่ยฮะ
ก็คว้ากุญแจวิ่ง
เจ้าของรถเขาคว้ากุญแจวิ่งหนีทัน
เป็นจังหวะเดียวกับที่ตัวของเจ้าของร้านทองคือนายวีรวัตรเนี่ย
ถือปืนออกมาด้วยวิ่งตามคนร้ายออกมาด้วย
และคนร้ายหันมาเห็นยิงใส่เขาก่อนหนึ่งนัดนะ

ซึ่งตอนนั้นเขาก็ไม่รู้หรอกว่าถูกคนร้ายจนได้รับบาดเจ็บนะครับ

ซึ่งครั้งนั้นจับคนร้ายได้พร้อมทองคำทั้งหมด
ครั้งนี้เขายิงไปเขาไม่รู้ว่าโดนจริงนะ
คุณผู้ชมท้ายที่สุดเมื่อคืนนี้นะฮะ
คนร้ายที่ถูกยิงนะครับ
ก็คือนายประกิจเสียชีวิตแล้ว
ตอนเกือบเที่ยงคืนสักห้าทุ่มสี่สิบสี่นาที
โดยแพทย์แจ้งว่ากระสุนเข้าบริเวณด้านหลังขวา
กระสุนฝังอกเลือดออกในช่องท้อง
แล้วเกิดอาการช็อกปั๊มหัวใจแล้วไม่เป็นผล
ก็คุณผู้ชมเลือดออกข้างในนะ
เพราะว่าตอนที่ไปควบคุมตัวคือไม่มีเลือดออกมา
ไม่มีเลือดออกมาแต่เลือดออกข้างในหมดเลยออกข้างในช่องท้องนะครับ

จะได้ร่วมชนะสูตรศพสาเหตุการตายอีกครั้ง
จากนั้นจะส่งศพไปพิสูจน์ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา

และตอนนี้ตำรวจได้ติดต่อกับภรรยาของผู้ก่อเหตุ

ให้เดินทางมาให้รายละเอียดกับเจ้าหน้าที่ครับ
ส่วนนายวีรธรรมอาศัยธรรมอายุสามสิบแปดปี
เจ้าของร้านทองที่ใช้ปืนยิงสวน
จนทำให้นายประกิจคนร้ายเสียชีวิตนั้น
ตำรวจจะเรียกมาสอบสวนอย่างละเอียด
เรื่องต้นอาจจะมีการแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ส่วนจะมีพยานหลักฐานว่าเป็นการต่อสู้

เพื่อรักษาชีวิตหรือทรัพย์สินหรือไม่